หลังจากที่มีหญิงชาวไทยคนหนึ่งนะฮะ
พร้อมกับลูกชายที่เป็นลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น

ลูกชายอายุยี่สิบสี่ปีออกมาเปิดเผยเรื่องราว
บอกว่าได้รับความเดือดร้อนลำบากลำบลในชีวิต
เพราะว่าเข้าไปรับการรักษาอาการป่วย
ด้วยโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาว กับโรงพยาบาลเอกชนชื่อดังแห่งหนึ่ง
แต่ปรากฏว่าการให้เลือดในช่วงของการรักษาตลอดหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย
แล้วก็มีช่วงเวลาหนึ่งที่เห็นว่าอาการไม่ดีขึ้น
ก็เลยไปใช้การรักษาแบบสมุนไพรสักประมาณสองปี
พอย้อนกลับมาที่โรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่งโรงพยาบาลกลับไม่รักษาดูแล
เหมือนกับที่เคยบอกกันไว้ตั้งแต่แรกบอกว่าไม่มีข้อมูลประวัติ
เปลี่ยนผู้บริหารอะไรอย่างนี้นะครับ
ล่าสุดทางโรงพยาบาลที่ถูกพาดพิงถึงนะครับ
ได้ออกแถลงชี้แจงข้อเท็จจริงนะครับเป็นคำชี้แจงนะครับ
โดยโรงพยาบาลบำรุงราชได้แถลงชี้แจงข้อเท็จจริงกรณีดังกล่าว
หลังจากที่มีผู้ออกมาเปิดเผยในเรื่องนี้นะครับ
ซึ่งได้หายจากการรักษาไปประมาณสองปีเพราะไปรักษาด้วยสมุนไพร
กระทั่งกลับเข้ามารักษาที่โรงพยาบาลเดิม
แต่ทางโรงพยาบาลกลับระบุว่าไม่มีประวัติการรักษาเป็นช่วงเปลี่ยนผู้บริหารใหม่
ไม่สามารถหาเอกสารได้ แล้วก็มีการแนะนำให้ไปรักษา
ตามระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือบัตรทองแทน
ทางโรงพยาบาลบำรุงราชขอชี้แจงนะครับโดยออกเอกสารชี้แจงระบุว่า
บุคคลดังกล่าวเป็นผู้ป่วยของทางโรงพยาบาลบำรุงราชจริง
ผู้ป่วยรายดังกล่าวเข้ารับการรักษาอาการโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาว
เริ่มจากปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดคือเมื่อสิบห้าปีก่อน
แต่โรงพยาบาลไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดของการรักษาได้
เพราะถือเป็นความลับของผู้ป่วย
แต่ขอชี้แจงข้อเท็จจริงดังนี้นะครับ
ข้อแรกก็คือการให้เลือดนั้นโรงพยาบาลมีข้อปฏิบัติในการรับเลือด
จากศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาติไทย

ด้วยเป็นสถาบันที่มีการคัดเลือกและตรวจเลือดผู้บริจาค
มาตรฐานระดับประเทศและระดับสากล
มีมาตรการคัดกรองผู้บริจาคโลหิต
ด้วยแบบสอบถามและซักประวัติพฤติกรรมความเสี่ยง
มีการตรวจทางห้องปฏิบัติการ
ด้วยวิธีแล้วก็เทคโนโลยีที่ทันสมัย
ดังนั้นผลิตภัณฑ์เลือดจะมีความปลอดภัยสูง
ผ่านการตรวจคัดกองติดเชื้อต่าง
ช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ซึ่งผู้ป่วยรายนี้เข้ารับการรักษา
ทางศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติได้ใช้เทคโนโลยี
ในการตรวจคัดกรองเลือดผู้บริจาค
ที่มีประสิทธิภาพสูงด้วยเทคนิคทางวิทยาศาสตร์
แต่อย่างไรก็ตามการตรวจคัดกรองการติดเชื้อในเลือด
ยังมีข้อจำกัดกรณีที่ผู้บริจาคเพิ่งได้รับเชื้อเข้ามาใหม่
ซึ่งในเลือดจะมีปริมาณเชื้อไม่มากพอที่จะตรวจพบได้ด้วยวิธีใด
อาจทำให้ผู้ป่วยได้รับเชื้อเหล่านี้
แต่โอกาสที่จะเกิดขึ้นนั้นมีน้อยมาก
ทั้งนี้เห็นได้ว่าทางโรงพยาบาลต่าง
มีข้อปฏิบัติในการให้ผู้ป่วยรับทราบถึงความเสี่ยงในการติดเชื้อจากการได้รับเลือด
แล้วจึงลงนามยินยอมรับการให้เลือดเพื่อการรักษาที่จำเป็น
นอกจากนี้ค่ะทางโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะคะยังอธิบายถึงเรื่องของการดูแลรักษาเพื่อเยียวยาตามหลักมนุษยธรรมนะคะ
โรงพยาบาลรู้สึกเสียใจอย่างยิ่งกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับผู้ป่วยรายดังกล่าว
และยึดมั่นในการดูแลให้ความช่วยเหลือตามหลักมนุษยธรรมมาตลอดระยะเวลากว่า สิบ ปีที่ผ่านมา
โดยปรากฏในประวัติย้อนหลังของผู้ป่วยตั้งแต่วันแรกที่เข้ารับการรักษาเป็นจำนวนเงินกว่าเจ็ดหลัก
รวมถึงการเข้ารับการรักษาทั้งหมดจนถึงปัจจุบัน สองร้อยหกสิบหก ครั้ง
ซึ่งเป็นไปตามหลักการบริบาลด้วยความเอื้ออาทรแก่ผู้ป่วยที่โรงพยาบาลยึดมั่นมาตลอดกว่า สามสิบแปด ปีของการดำเนินการของโรงพยาบาล
โรงพยาบาลก็เลยปิดท้ายมาว่าขอแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
และมีความเห็นใจต่อตัวผู้ป่วยตลอดจนครอบครัวที่ได้รับผลกระทบจากกรณีนี้
โรงพยาบาลขอถือโอกาสนี้ยืนยันที่จะให้การดูแลรักษาผู้ป่วยรายนี้อย่างดีที่สุดต่อไป
รวมถึงการพิจารณาให้ความช่วยเหลือเพิ่มเติมในด้านอื่นที่เกี่ยวข้องกับการรักษาพยาบาล
ตามหลักคุณธรรมและมนุษยธรรมอย่างเหมาะสมต่อไปด้วยนะคะ
ก็เป็นการชี้แจงจากทางฝั่งโรงพยาบาล ใช่